ประกาศนโยบายผ่อนปลนกิจกรรมในระยะที่ สาม
ก็สามารถผ่อนปลนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็ในส่วนของกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาทางสบคเนี่ยอนุญาตนะให้กิจกรรมต่างๆเนี่ย
สามารถออกกำลังกายเพื่อฝึกซ้อมได้สามารถดำเนินการได้
โดยสามารถมีผู้ร่วมกิจกรรมได้ไม่เกินสิบคนแต่ว่าไม่นับผู้เล่นนะ
ผู้เล่นก็อีกจำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่อนุญาตให้มีการแข่งขัน
ในช่วงเวลานี้คือยังแข่งขันกันไม่ได้แต่ซ้อมได้นั่นเอง
นอกจากนี้ยังอนุญาตให้ศูนย์กีฬาทางน้ำเช่นเจสกีเซิร์ฟบอร์ด
สถานที่เล่นโบลิ่งแล้วก็สถาบันสอรีราชเนี่ยสามารถให้บริการได้นั่นเอง
ส่วนการแข่งขันกีฬาประเภทต่อสู้เช่นมวยไทยอย่างทางด้านสบคเนี่ย
ยังไม่ประกาศนโยบายผ่อนปลนในระยะนี้นั่นเองนะครับ